ถูกคนรุมทำร้ายโอ้โหทั้งกระทืบทั้งตบทั้งตี

เพราะว่าไปติดหนี้เขาเล่นแฉะแล้วไม่ยอมจ่ายเงินสี่แสนบาท

สุดท้ายแล้วคนที่ถ่ายคลิปคนที่ถูกตบคนที่ตบตีนั้นเป็นเท้าแชร์นะครับที่ก่อเหตุครับ
นี่คือเท้าแชร์เป็นเจ้าของคลิป
แล้วก็มีคนชื่อเมย์คนที่ทำร้ายพิตตี้นี่แหละก็บอกว่า
คือวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
เขาบุกเข้าไปทวงถามหนี้สี่แสนบาทจากพิตตี้คนนี้

ก่อนจะมีการเยอะเย้ยกันท้าทายกันทำร้ายร่างกายกันนะครับ
ปัญหานี้เท้าแชร์บอกว่าต้นเรื่องมันมาจากพริตตี้คนนี้
เล่นแชร์กับพวกเธอเนี่ยแปดวงเก้าวง
วงขนาดนี้นะฮะแต่ละวงนั้นเงินต้นหลักหมื่นถึงหลักแสน
กระทั่งมาถึงการเปียร์แชร์วงเงินที่มันเป็นวงที่หลักแสนบาท
ปรากฏว่ามีคนลงเงินเท่ากับพริตตี้รายนี้ก็เลยต้องใช้วิธีการจับสลาก
ก็คือเปียร์เท่ากัน เท่ากันไม่รู้จะให้ใครเอากระจับสลากสิ
จับได้ก็ได้ไปทำให้พริตตี้คนนี้ไม่พอใจแล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงินค่าแชร์
วงเนี้ยที่เปียร์ไปแล้วเนี่ยสี่แสนบาทก็เลยสุดท้ายทำยังไง
ก็เท้าแชร์ต้องรับผิดชอบไงต้องรับผิดชอบเอาเงินเนี่ย
จ่ายให้กับคนที่เปียร์ได้ก่อนนะครับ
เขาอ้างว่าเขาเอาไปรักษาแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งค่ะ
แต่พอไปพอเรื่องโป๊ะแตกทุกอย่างปุ๊บพอหนูตามเงินไม่ได้เอ่อ
เพื่อนเขาอะไรอย่างนี้หลายคนบอกว่าแม่เขาตายไปสองปีกว่าแล้ว
ซึ่งเขาเอาบุพการีมาล้อเล่นอะไรอย่างนี้
มันก็เลยแบบหนูเคยเลยแบบเฮ้ยทำไมทำขนาดนี้วะ
เงินบ้างเยอะแล้วทีนี้เขาไปทำอะไรหมดทีนี้ไปมาสอบสวนไปสอบสวนมา
เขาก็บอกหนูจำเป็นต้องเอาเงินไปโปะบ้านของหนูทรัพย์สินของหนูคืน
ก็เลยบอกอ้าวแล้วคนอื่นอะ ก็เลยแบบว่าเหมือนเป็นการเห็นแก่ตัวค่ะพี่
ก็หนูจะเอาของหนูคืนแต่คนอื่นเดือดร้อนเพราะหนูใช่ไหม
อะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ยอมเคลียร์ด้วยดีอะค่ะ

ก็อย่างที่คุณทัศนัยบอกว่ามีการท้าทายกันใช่ไหมคะ
แล้วฝ่ายเท้าแชร์เขาอ้างนะว่าฝ่ายลูกหนี้พริตตี้สาวคนนี้
ไลน์มาข่มขู่ส่งรูปปืนมาบอกเงินกับชีวิตคิดว่าจะเลือกอะไร

อันนี้คือตามบุกไปถึงงานที่พิตตี้ทำงานอยู่นะ

ทีนี้ไปดูฝั่งพริตตี้สาวกันหน่อย

ได้แต่ใช้ช่องทางโซเชียลโพสต์เฟซบุ๊กยอมรับว่าเขาเนี่ยนะนี่
ไม่มีเงินจ่ายแชร์สี่แสนจริง
พร้อมยืนยันไม่เคยข่มขู่เจ้าหนี้ตามที่ถูกกล่าวหา
แต่กลับถูกอีกฝ่ายนั้นข่มขู่จะทำร้ายครอบครัว
ก็พยายามจะหางานทำเพื่อชดใช้หนี้ดังกล่าวอยู่นะครับ
ขณะที่นายเดชากิติวิทยานันทนายความเขาบอกว่า
การตั้งวงแชร์ตามกฎหมายสามารถตั้งได้ไม่เกินสามวง
แต่เนี่ยที่เขาเล่นกันแปดวงเก้าวงก็ผิดนะ
แล้วห้ามมีลูกแชร์รวมกันไม่เกินสามสิบคน
ส่วนกรณีที่ลูกแชร์ไม่ยอมจ่ายค่าแชร์นั้น

แต่ต้องไม่ใช่การทวงแบบใช้ความรุนแรง

คุณจะเล่นกี่วงกี่มือก็แล้วแต่
ยอดเงินสูงสุดไม่เกินสามแสน

พันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการรุณพงศ์

ก็บอกว่าคดีนี้นะตำรวจสอบปากคำ
ทั้งเช้าเท้าแชร์แล้วลูกแชร์แล้วรวมทั้งพยานทั้งหมดทั้งมวล
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายต่างแจ้งความ

เท้าแชร์ก็แจ้งพิตตี้ก็แจ้งนะฮะ
ก็เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายจะเรียกทั้งสองคนเนี่ย

แล้วเท้าแชร์นี้ก็มีการฟ้องร้องคดีทางแพ่งกับลูกแชร์ด้วย

ฟ้องร้องกันที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ